แทนพระองค์ได้อันเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับชาวบ้าน
ซึ่งมีอายุถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีครับ
แล้วก็ไปมอบเครื่องเขียนให้กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบ ที่จังหวัดสมุทรสาครด้วยครับ
เมื่อเวลาเก้านาฬิกาเมื่อวานนี้นะครับ

ทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้พลตรีกันสันจันทรเสน

อันเชิญกระเช้าสิ่งของพระราชทาน
มามอบให้กับนางโรยคำพาธีมีอายุถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี
ณบ้านเลขที่ สามสิบ หมู่ เก้า ตำบลบางแก้ว อำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับ
จากนั้นได้อันเชิญเครื่องเขียนพระราชทาน
ให้แก่นักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดสิบบ้านบางแก้ว
ตำบลบางแก้วอำเภอเมืองสมุทรสาคร
จำนวนหนึ่งร้อยหกสิบสองคน

พร้อมกับตรวจเยี่ยมโรงครัวพระราชทาน

ไปตรวจเยี่ยมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พระราชทาน
และชมสินค้าโอท็อปของดี
เมืองสมุทรสงคราม
ทั้งนี้โรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดสิบบางแก้ว

ก่อนปฐมวัยถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม
มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสอง คนครับ